บอกว่าสัญญาณการเลือกตั้งเหมือนจะดังขึ้นมาเรื่อยแล้วนะคะ
จากภาพที่เราได้เห็นนะคะเพราะว่าวันนี้นายสุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
นายเมธีลาบานูนนะคะว่าเป็นผู้สมัครสอสอ
ผมว่าแล้ว คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์นี่ค่ะนี่
หลังเขาไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมเยอะ
นี่ไงเปิดตัวแล้วน่าจะรู้สึกเฉลยแล้วนะคะ
ต้องบอกว่าฮือฮามากจริงนะคุณนัทพงศ์
นะคะเพราะว่าคุณเมธีเนี่ยเราก็ทราบกันว่าเป็นนักร้องนำวงลาบานูน
เลือดมุสลิมพื้นที่เลยแหละ
ใช่ไหมคะคนก็เป็นแฟนเพลงก็เยอะด้วย
เนี่ยค่ะลงสมัครเป็นว่าที่ผู้สมัครสอสอ

เนี่ยค่ะวันนี้คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพักเนี่ย

รองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ก็ลงพื้นที่ที่สุไหงโกลกนราธิวาส
แคมเปญเลือดใหม่ไหลเข้าเลือดเก่าไหลกลับ
เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอจังหวัดนราธิวาส
หนึ่งในนั้นก็มีคุณเมธีอรุณนักร้องดังวงลามนูล
หรือเป็นเลือด ใหม่ ที่ ไหลเข้ามาสู่ พรรค ประชาธิปัตย์มอบเสื้อแจ็คเก็ ตตรา สัญลักษณ์พรรคประชาธิปัตย์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ
คุณเมธีบอกว่าตัดสินใจเข้าร่วมอุดมการกับพรรคประชาธิปัตย
ในฐานะคนรุ่นใหม่ที่เดินเข้าพัก
หรือเป็นเลือดใหม่ที่ไหลเข้ามาสู่พักประชาธิปัตย์
การก้าวเข้ามาสู่วงการการเมืองครั้งนี้ไม่ได้มีการเตรียมการ

เขาทำกิจกรรมเพื่อสังคมในนามจิตอาสา
องค์กรแห่งความรักมาหลายปีแล้วนะคะ
ช่วยเหลือสังคมทั้งด้านการศึกษาและกลุ่มเยาวชน

สอนรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยหัดใหญ่

เพราะฉะนั้นการก้าวเข้ามาสู่พักประชาธิปัตย

คุณเมธีบอกว่าถือเป็นช่วงเวลาที่มีความเหมาะสม
แล้วก็เชื่อว่าจะได้รับการต้อนรับ
จากพี่น้องชาวนราธิวาสและคนไทยทั้งประเทศ

ถ้ามีอุดมการณ์มันจะทำให้บ้านเมืองเราเจริญรุ่งเรืองได้
นะครับก็เลยตัดสินใจว่าเชื่อมั่นว่า
ประชาธิปัตย์สามารถจะนำ นำประเทศชาติ

ผมรู้สึกว่าคือรู้สึกว่าตัวเองจะใช้ประโยชน์ได้
นั่นก็คือว่าช่วยพรรคมาก
คงอาจจะได้มากเหมือนกัน เพราะว่าอย่างน้อยๆเราในฐานะที่เป็น
เราเป็นนักศิลปะนะครับอยากให้เยาวชนเปิดใจกว้างๆ
และก็เราจะเห็นว่าอุดมการณ์ของพรรคจริงๆมันเป็นแบบไหน
สถาบันที่เป็นพรรคการเมืองจริงๆควรเป็นแบบไหนนะครับ
แล้วจะเห็นเลยว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประชาธิปัตย์ได้ตอบตอบได้เลย